คุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยว่าข่าวนี้เนี่ยค่อนข้างจะช็อกวงการอยู่พอสมควรเลยนะคะ
โดยมีหัวเรือใหญ่นั่นก็คือคุณตุ้ยธีรพัฒน์สัจกุลนั่งหน้าที่กุมบังเหียนอยู่นะคะ

ก็เรียกได้ว่าช็อกหัวใจแฟนรวมถึงวงการหน้าปัดวิทยุอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ
จู่ก็มีจดหมายประกาศจากนางสาวธนพรทวีพาณิชย์
ผู้อำนวยการฝ่ายเลขานุการบริษัทอสมทจำกัดมหาชน
เรียนถึงกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ
เรื่องการแจ้งเลิกกิจการบริษัทซีดเอ็มคอตจำกัด
โดยเนื้อหาความในจดหมายค่ะระบุว่า
คณะกรรมการบมจอสมทนะคะมีมติเห็นชอบการเลิกกิจการบริษัทซีดเอ็มคอร์ดจำกัด
การผลิตรายการโทรทัศน์และธุรกิจอื่นที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งประสบปัญหาสภาพคล่องรายได้ลดลงอย่างต่อเนื่อง
อันเป็นผลจากพฤติกรรมของกลุ่มเป้าหมายที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมค่ะ
เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดค่ะก็สิบเอ็ดปีพอดีนะคะ
มีพระเอกดังอย่างคุณตุ้ยธีรพัฒน์สัจกุลนั่งแท่นเป็นกรรมการผู้จัดการค่ะ
ซึ่งถือเป็นคลื่นวิทยุที่ตอบโจทย์วัยรุ่นในยุคนั้นมากเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่านอกจากจะเน้นเรื่องของการเปิดเพลงไทยแล้วก็เพลงสากลสมัยใหม่แล้ว

ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่เป็นวัยรุ่นชายหน้าใหม่แล้วก็หน้าตาดีทั้งนั้นเลย
แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมากจนถึงขั้นมีการจัดงานประกาศรางวัล
ให้กับคนในวงการเพลงต่อมาเรื่อยถึงสิบเอ็ดปีด้วยกันค่ะ

ก็มีการเปลี่ยนผ่านเรื่อยไปนะคะของกิจการวิทยุนั่นเอง